ที่ปฐุมเนี่ยหนุ่มนักศึกษาเขาไปขี่รถจักรยานยนต์ครับ
กล้องเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้ครับ
นี่ครับจังหวะที่เห็นแล้วบีบแตรแล้วแต่มันชนแล้วอะฮะ
ไม่ทัน มันไม่ทันแล้วอะครับมันก็มืดแบบนี้นะฮะ
กำลังจะกลับบ้านแถวลำลูกกาคุณผู้ชม
ก็คือขับมาทางตรงแหละอยู่เลนขวา
ขณะที่ขับขึ้นสะพานข้ามแยกไฟแดง
โฮมเพจมุ่งหน้าอำเภอครองหลวงที่ปฐุมเนี่ย
ก็มีรถจักรยานยนต์โดยนายปรัชญาขอไปครับปรัญญานะครับ

นักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีนครกบิน
ขี่รถจักรยานยนต์มาทางเลนซ้ายตัดหน้าแบบกระทันหันนะครับ
เบรกไม่ทันบีดแตรแล้วแต่ว่าเป็นจังหวะที่มันถึงพอดีฮะ
มันชนพอดีครับในในภาพจะเห็นว่าคนขี่กระเด็นไปเลย

ก็เป็นเหตุให้นายคนขับรถจักรยานยนต์เนี่ยนายปรัชญานี่แหละได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ทางด้านของกู้ภัยเองนะฮะก็นำตัวมาประถมพยาบาล
แล้วก็ประสานงานรถกู้ชีพโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

คนเจ็บชื่อนายปรัชญาแสงประเสริฐอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
ตำรวจสพครองหลวงเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ

นำตัวคนขับรถปาเจโร่คือคุณนัทพลเนี่ยนะฮะ
ไปสอบส่วนเพิ่มเติมที่สภคลองหลวง
แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายตามคดีกันต่อไป
แต่ว่าแม่ก็ขับตัดหน้าแบบนี้นะคนก็เบรกไม่ทันนะฮะ
คืออย่างที่บอกจักรยานยนต์เวลาขี่ไปไหนมาไหนระมัดระวังตัวเองหน่อยนะคะ

ไปนี่คือตัวคุณล้วนเลยก็อยากจะที่จะให้ระวัดระวังกันหน่อยแล้วกัน
จะเปลี่ยนเลนมองนิดนึงมองซ้ายมองขวานิดนึงนะฮะ

แม้เราจะคล่องตัวนะคะบางทีรถใหญ่อาจจะเคลื่อนที่แล้วก็คล่องตัวได้ไม่เท่าเราไง